สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นุ่มคุณอุ๋ย
เล่าเรื่องบ้านผีสิงสิบ้านบ้านร้อยปีสองคน บ้านร้อยปีที่ อ๋อ
บ้านร้อยปีที่ระยองที่ที่แกลงฮะเมื่อคืนนี้หมอปลาไปนอนมา
พี่หนุ่มคือคือบ้านหลังนี้ความจริงสวยมากนะ
บ้านสวยค่ะ สวยมากสวยมากเขาอยู่ที่ป่าโกงกลางที่ที่ริมชายทะเลที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
นี่ฮะนี่เป็นภาพเมื่อคืนนะครับ คือ หมอปลานี่ไง
ของของหน้าบ้านอะบ้านตรงแบบโอ้โหเห็นภาพกว้างเลยอะ

คือเขามีเจ้าของมาสี่รุ่นแล้ว

แต่ละรุ่นเนี่ยอยู่ไม่ได้บอกว่าเจอผี

เขาบอกว่าไฮไลท์สำคัญผีที่มาหลอกอะค่ะ
แล้วเหมือนแบบผีเอาไม้มาทิ้มก้น
แล้วเขาบอกเวลาก้มไปมองตรงรูนั่นนะเขาบอกหน้าผีเท่ากระด้ง

แล้วข้างหลังมีต้น มีต้นมีต้นมะขามนะต้นมะขามสองต้น นะ แล้วก็แถว ป่าแถวนั้นอะใช่

สัมผัสได้ตรงต้นมะขามอะแหละต้นมะขามแบบ

หมอปลาเขานอนกับทีมงานกลางเต็นต์นอน

แต่หมอหมอปลาอ้วกแตกนะ

ตอนที่ไปถึงเนี่ยถ้าตัวบ้านเนี่ยไม่ถึงขั้นนั้น
แต่ไปตรงต้นมะขามพี่หนุ่มมีอาการ

มีแน่นอนนี่เห็นไหมหมอปลาเห็นไหม
ขอขอดูหน้าหมอปลากำลังหาวเมื่อกี้เลย

นี่ อันนี้คือความรู้สึกจริงๆนะว่ามันมีเรื่องอาถรรพ์ไม่ใช่ว่านั่งรถมานานแล้วง่วงแล้วมาหาวตรงนี้นะ เปิดมาดูหน่อยเออเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวนะอุ้ยดูดูนะ เดี๋ยวนี่กำลังพูดแล้วนี่เนี่ยดูดูนะ นี่นี่ นี่
สัมผัสแล้วสัมผัสสัมผัสสัมผัสเห็นไหมล่ะ สัมผัสมะขามเห็นไหม
อดแล้วถอดแล้วนี่ถอดแล้ว เห็นไหม พอมันหาปุ๊บมัน แต่หมอปลาบอกว่า
หมอปลาบอกเมื่อคืนเจอนะพี่หนุ่ม อุ้ย เออเจอเจอ เขาเจอกันยังไง เจอเจอ
ก็ลักษณะเหมือนมีเสียงคนมาเดินกุ๊กกักกุ๊กกักอืม
อะไรอยู่อย่างนี้ซึ่งยืนยันว่าไม่มีใครแถวนั้นจริง
อย่าเพิ่งไปบอกเขาหมดให้มาดูในรายการเราบ้าง
ทีมงานหมอปลาเนี่ยเขาบอกเขาเห็นเลย
แต่บ้านเขาสวยจริงนะคุณมดดำน้องรถเมย์บ้าน

ไปกับพี่หนุ่มดีกว่า โอเคโอเค ขอบคุณนะคะ

มัน คชาชาพา ไปดู คุณควรจะ ไม่ เอาฉันกลัว
แม่หูแม่กูผีโอ้ เออ

โอ้ยกูเห็นด่าผีจังเลยเวลาไปหน่วยกูเห็นด่ามาลุงมาเลย นะ